ไปดูชายคุ้มคลั่งที่หนองคายกันหน่อยนะคะไม่รู้คลั่งอะไรแหละ
แต่ว่าถือมีดยาวมาเลยค่ะแล้วก็กวัดแกว่งไปทั่ว
แล้วก็ไปไล่ฟันชาวบ้านจนเขาเจ็บไปสองคนตำรวจก็ต้องลงมาระงับเหตุ
เห็นตำรวจปุ๊บโกยแนบเลยวิ่งหนีเข้าไปในที่นาชาวบ้านไม่พอ
เงยหน้าขึ้นไปนี่แหละเหมาะมากปีนขึ้นต้นมะพร้าว โอ้โห
แล้วต้นมะพร้าวไม่ใช่เตี้ยนะคะต้นมะพร้าวก็คือสูงอะ
ค่ะปีนขึ้นไปอยู่บนนั้นตำรวจได้แต่แงนหน้ามองเอา จะลงเองไหม
รอให้ลงเพราะถ้าปีนขึ้นไปก็อันตราย ครับ
ห้าชั่วโมงกว่าพี่เบิร์ตดู ดู สุดยอด อันนี้ไม่ได้ ชมนะคะ ครับโอ้โหสูง จริง เออ สุดยอด
ไม่ได้ชมเขานะคะแต่เขาอยู่บนสุดยอดต้นมะพร้าวจริง
เหตุการณ์ที่เกิดบ่ายสามโมงนะคะตรงสะพานทางเข้าหมู่บ้านโนนดู่
ที่อำเภอรัตนวาปีผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งยืนอยู่ขอบสะพาน
วัดแกว่งมีดไปมาอันนี้ไม่น่าใช่รำด้วย

แกว่งไปแกว่งมาแล้วก่อนหน้านี้ไปไล่ฟันชาวบ้านเจ็บไปสองคนแล้วอะค่ะ
ตำรวจสภรัตนวาปีก็เลยนำกำลังจะไปควบคุมตัว
เห็นตำรวจปุ๊บวิ่งปรู๊ดเข้าไปเลยนะคะ
หนีเข้าไปในทุ่งนาพื้นที่บ้านโนนเรียงแล้วก็ปีนขึ้นต้นมะพร้าว
เกลี้ยกล่อมแล้วเกลี้ยกล่อมอีก
ชักแม่น้ำทั้งห้าดึงทุกวิธีให้ตายยังไงเขาก็ไม่ลงอะค่ะ
ตำรวจเลยว่าอ่างั้นปล่อยเดี๋ยวรอให้หมดแรงเองเดี๋ยวก็ลงมาเองนั่นแหละ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีการวางกำลังวางทุกอย่างล้อมเอาไว้ชัดเจนนะคะ

จนกระทั่งผ่านไปห้าชั่วโมงกว่า
ไม่ไหวแล้วแดดก็ร้อนข้าวก็หิวน้ำก็ไม่ได้กิน
ลงมาให้ตำรวจคุมตัวแต่โดยดีค่ะ
เขาชื่อในชาตินะคะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
ตำรวจบอกว่าคลุ้มคลั่งอะไรเดี๋ยวขอไปตรวจปัสสาวะ
ดูซิว่ามีสารเสพติดไหมไม่เล่าก็ยาอะ